และเชื่อแน่ว่านะคะตลอดทั้งวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคงได้ติดตามข่าวการจับกลุ่มค่ะ

ซึ่งเป็นข่าวที่เราเกาะติดกันมายาวนานค่ะ
แล้ววันนี้ก็เจอตัวคนร้ายแล้วนะคะ
ซึ่งแน่นอนค่ะกระแสโซเชียลนะคะ

มีการโพสต์เกิดขึ้นกันมากมายค่ะ
และเช่นเดียวกันค่ะฝากคนบันเทิงเองนะคะก็ได้ติดตามข่าวสุดสะเทือนขวัญนี้มาตลอดเช่นเดียวกันนะคะ
และภายหลังที่มีการการจับกลุ่มเกิดขึ้นนะคะ คนบันเทิงหลายคนก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันมากมายเลยละค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะดีเจแมนค่ะได้โพสต์ภาพนี้เลยนะคะเป็นภาพนะคะตราสัญลักษณ์ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
แล้วก็ข้อความบอกว่าขอบคุณตำรวจไทยทุกท่านเก่งมากขอชื่นชมนะคะโดยเฉพาะตำรวจที่ปิดทองหลังพระมาตลอด
ขอชื่นชมทุกท่านจากหัวใจจริงๆค่ะ ทางด้านหนุ่มสายบู๊นะคุณแท็กพระรันยูโอ้โหนี่ก็บู๊เดือดเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ได้โพสต์คงโพสต์ถึงผู้ต้องหานี่แหละค่ะการศึกษาดีหน้าตาดีฐานะดี
ไม่ได้บ่งบอกว่าจิตใจเนี่ยจะเป็นคุณดีด้วยนะคะบางคนเลวยิ่งกว่าสัตว์โอ้โหค่อนข้างแรงนะคะ
มากขึ้น เลยนะคะ ค่ะ รอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมได้ในรายการ ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ